ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะอันนี้ต้องล่าตัวเลย

ชาวสวนทุเรียนเขาบอกว่าเขาใจไม่ดีเขาหวาดภาวะ

เอาน้ำกรดนะพี่เบิร์ตมาราดที่ต้นทุเรียน
ให้ต้นทุเรียนมันยืนต้นตาย

จดหมายเนี่ยมันเป็นการเรียกค่าคุ้มครองแล้วก็ระบุว่า
ขอความช่วยเหลือให้เวลาเจ็ดวันถ้ากูไม่ได้
เห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมที่ต้นทุเรียน
บอกแบบนี้นี่มันคือจดหมายขู่ใช่ไหม ใช่
นี่จดหมายแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ

เขียนมาแบบอ่านชัดเจนเลยอะคุณผู้ชม
เล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนว่าชาวสวนทุเรียนเนี่ยเจ็ดรายนะ
ที่เขาอยู่ที่อำเภอป่าพยอมของจังหวัดพัทธลุงมาร้องสื่อ
แล้วก็เอาจดหมายฉบับเมื่อกี้ให้กับสื่อได้ดูด้วย
ดูสภาพที่สวนทุเรียนเขาหน่อยว่าเป็นยังไง
โดนคนร้ายเข้ามาแล้วนึกถึงต้นทุเรียนออกใช่ไหมคุณผู้ชม

ที่มันเป็นด่างดวงเอาน้ำกรดราดที่โคนต้น
เชื้อรามันถึงขึ้นเยอะขนาดนี้ไง
แล้วกลายเป็นว่าต้นทุเรียนนี้มันยืนต้นตาย
ต้นทุเรียนเนี่ยโดนไปเท่าไหร่ยี่สิบกว่าต้น
แล้วแต่ละต้นเนี่ยโอ้สองปีกว่าสาม ปีเนี่ยนะ อืม
มูลค่าความเสียหายคุณผู้ชมลองดูสิ
ต่อต้นนะต้นละหมื่นยี่สิบต้นเท่าไหร่แล้วอะคะ
เป็นแสนแล้วอะแล้วจดหมายที่ดิฉันบอกขอดูจดหมายอีกทีนึงได้ไหม
ที่คนร้ายเขียนไว้ เป็นจดหมายเรียกค่าคุ้มครองค่ะอืม
คือที่บอกว่าเขียนแบบอ่านชัดเจนพวกเราจะขอความช่วยเหลือ
ถ้าไม่ได้ตัวอย่างมีให้เห็นไว้แล้วที่ต้นทุเรียน
ถ้าไม่อยากให้ต้นทุเรียนตายหมดทั้งสวนให้ติดต่อไปที่ลูกพี่กูได้
กูให้เวลาพวกมึงไม่เกินเจ็ดวันเน้น ไม่เกิน เจ็ดวัน อือ หือ
โอ๊ยได้รับจดหมายมาแบบนี้กลัวสิ จะเกิดอะไรขึ้นกับคนไหมอะ
ทุเรียนยังโดนขนาดนี้ชีวิตฉันจะเป็นยังไงทรัพย์สินฉันจะเป็นยังไง
แล้วเชื่อไหมต่อให้ได้จดหมายแบบนี้นะชาวสวนทุเรียนบางคนไม่กล้าแจ้งความ
กลัวเรื่องพวกอิทธิพลมืด ต่างๆ แต่ บางส่วนนะเขาบอกว่าไม่เอาอะไม่ปลอดภัย Toh ini pemain ban itu.
จดหมายฉบับนี้แล้วมาดูสภาพต้นทุเรียนแล้วอยู่ระหว่างการสืบสวนว่าไอ้
กลุ่มคนที่มาทำแบบนี้คือใคร คุยกับหนึ่งในเจ้าของสวนทุเรียนที่เขาได้
รับผลกระทบนะบอกตรงเลย ไม่มีตังค์หรอกจะไปจ่ายค่าคุ้มครองอะไรอืม
เนี่ยคิดดูสิลงทุนทำสวนทุเรียนมันก็หมดไปแล้วแล้วก็คาดหวังนะ
ทุเรียนต่างเหล่านี้เวลาปลูกมันก็รอเก็บเกี่ยวผลผลิตใช่ไหม
ปีหน้าก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิต

อยากให้ตำรวจตามกลุ่มนี้มาดำเนินคดีหน่อยนะคะ
คือคุณผู้ชมครับตอนนี้คนพัทธลุง
หรือว่าคนในภาคใต้เนี่ย คือพยายามจะเปลี่ยนวิถีชีวิต
เมื่อก่อนเนี่ยปลูกยางพาราใช่ไหม
แต่ราคายางพารามันผันผวนซะละเกิน
แล้วพัทธลุงเนี่ยนะครับเขาเพิ่งมีทุเรียนพันธุ์อะไรใหม่
ไม่รู้นะผมจำไม่ได้ตอนที่ทุเรียนออกเยอะ
ตอนนี้คนพัทธลุงเขาโค้นสวนยางแล้วปลูก ทุเรียน ปลูกทุเรียนกันหมด
ลูกทุเรียนหวังจะสร้างรายได้แล้วมาเจอแบบนี้
โอ้โหแย่เลยนี่ครับตายในต้นนี้ตาย
คือยืนต้นตายหมดเลยยี่สิบต้นพี่เบิร์ต
ท่อน้ำเลี้ยงมันถูกมันถูกเผาผลาญหมดแล้วจากน้ำกรดอะ

โอ้นี่แหละฮะโอ้น่าเห็นใจครับ